ที่นี่ต่อเลยดีกว่าลงใต้คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาจะพาไปดูต้นไม้แปลกแต่ว่ามันจะแปลกแล้วมันเหมือนอะไร
ไปดูค่ะ เหมือนอะไร

คนใช่ไหมชาวบ้านที่ที่นั่นเขาก็ว่าเหมือนคนแบบนี้แหละ
ไปกันที่วัดโคกเปี้ยวนะคะอยู่ที่หมู่ห้าตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ชาวบ้านที่นั่นเขาฮือฮามากเลยเพราะว่าเขาพบกับต้นเสม็ดขาว
ลำต้นมันแปลกมากอย่างที่บอกแหละบางคนก็ว่าเหมือนคนแก่บ้างล่ะ
เหมือนคนท้องบ้างแหละแล้วยิ่งตอนกลางคืนวิ่งนะคะ
เพราะว่ามันคล้ายคนมาก น่ากลัวเหมือนกันนะ นี่นี่ น่ากลัว
แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ไม่ต้องเดาเลยเวลาเจออะไรแปลกแบบนี้ก็คือ
จะมีผ้ามาผูกค่ะมีผ้าสามสีมีผ้าแพร่มาผูก
มีการจุดทูบจุดเทียนมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันนั่นแหละ
ชาวบ้านเกาะยอก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้นไม้นี้นะเป็นไม้ยืนต้นเนาะ
ลำตัวมันก็จะมีปุ่มออกมาท่าทางแบบคล้ายคนอะ
คุณยืนตรงยืนมองอยู่แล้วส่วนสูงมันก็สูงประมาณเมตรกว่า
เท่ากับคนอายุก็ประมาณแต่เก่าแก่แล้วนะเป็นร้อยปีแล้วอะค่ะ
คือผู้เท่าผู้แก่ที่นี่เขาเล่าต่อกันมาว่าเห็นต้นนี้มานานแล้ว
แต่ด้วยความแปลกแหละอย่างที่บอกก็มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่

บางคนอุ้ย รีบวิ่งกลับไปเลย อะไรอะ

บางคนก็ยืนอยู่นานเพราะว่าไม่รู้ว่าดูตรงไหนนะคะ

แต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชม
เราไม่ได้อยากให้คุณผู้ชมงมงายกันนะ
แต่นำมาเสนอกันเพราะว่าเออมันแปลกดี
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เพราะว่าดิฉันเชื่อว่าเราสามคนเอง
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะไม่เคยเห็นนำมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ เป็นตะปุ่มตะป่ำเนอะ
ก็จินตนาการได้ว่าเป็นรูปอะไรแปลกไปนะคุณผู้ชม